ข่าวแรกวันนี้ไปปักหมุดกันก่อนเลยไปกันเลยค่ะ
ปักหมุดกันที่จังหวัดบุรีรำ
แต่ว่าคราวนี้ดิฉันขอพาคุณสองคนรวมถึงคุณผู้ชมเนี่ย

เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
ดีแล้วเป็นแขกรับเชิญต่อไป
งานนี้เดี๋ยวไปเป็นแขกรับเชิญอีกดีกว่า
เพราะว่าบอกเลยนะว่างานนี้เขามากันแบบเป็นคู่
เป็นเรียกได้ว่าเป็นเนื้อคู่เลยแหละคุณค่ะ

แต่ว่าคนที่แต่งไม่ใช่คนใส่ชุดขาวนี่นะคะ

เป็นงานแต่งงานของควายเพศผู้กับควายเพศเมียค่ะ
ที่หนีตายมาจากโรงเชือดหรือว่าถูกถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์นั่นเองนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือนางจวงจันทร์อาจจุลาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระสังอำเภอเมืองบุรีรำ
พร้อมกับคณะครูแล้วก็นักเรียนนะคะ
แห่ขบวนขันหมากนำเจ้าบุญหลายควายเพศผู้อายุประมาณสองปี
ไปสู่ขอเจ้าบุญถึงควายเพศเมียอายุสองปีกว่าค่ะ
พร้อมกับมีการคล้องพวงมาลัยให้ควายทั้งสองตัวด้วย
ซึ่งพิธีการนะคุณเดี๋ยวดูนะมันก็จะไม่แตกต่างจากพิธีการแต่งงานของคนเท่าไหร่
คือการมีการนิมนต์พระมาประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามีบุญกันทั้งคู่แล้วดูดิพอยืนคู่กันแล้วโอ้ยมีกระหนุงกระหนิงคอคงคอเคลียร์
เขาว่ากันว่าตามเพลงเลยนะน้องใบตองนะ
รักเหมือนโคทึก ที่คึกพิโรธ เช่นนั้นให้โทษ ความรัก
มันเกี่ยวอะไรเนี่ยคุณ อยู่ดีก็ส่งมาให้รอ
ก็เห็นโคถึกก็เลยคิดถึงเรื่องของความรัก
ไปดูกันก่อนเนี่ยเห็นไหมคุณเขามีการนิมนต์พระมาทำพิธีนะคะ

โดยทันทีที่เจ้าบุญหลายเห็นเจ้าบุญถึงเดินปรีเข้าไปหาเลยค่ะ
เหมือนกับว่าแสดงอาการว่าดีใจมากราวกับรู้ว่า
เราจะได้เป็นคู่ชีวิตกันและกันแล้วนะคุณ

คือดีใจไงเราจะมีคู่แล้วเกิดมาตั้งสองปี
เพิ่งจะมีคู่คุณชนะเนี่ยเกิดมาก็หลายสิบปีแล้ว

ยังไม่มีคู่เลย นี่แหละค่ะ สงสารแท้
ก็มีบรรดาคุณครูนักเรียนแล้วก็ผู้ใจบุญมาร่วมเป็นสักขีพยานรัก

ทำให้บรรยากาศมันก็เต็มไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ
ความแบบรอยยิ้มของผู้ที่มาพบเห็นเห็นไหมคุณดูสิ

สำหรับเจ้าบุญหลายนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ย
เป็นควายที่วิ่งหนีตายออกจากโรงเชือด
แล้วก็ไล่ควิดทำร้ายหนุ่มคนงานรับจ้างชำแหละจนบาดเจ็บค่ะ
ก่อนจะวิ่งหนีเข้าไปหลบในบ้านของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ต่อมาเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
ก็ขอถ่ายชีวิตเจ้าบุญหลายจากพ่อค้า

นำไปเข้าโครงการธนาคารโคกระบือ
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่จะมาจับเนี่ย
เจ้าบุญหลายเขาเกิดอาการตื่นตกใจ
คิดว่าตัวเองจะโดนจับไปเชื่อดอีก
ก็เลยวิ่งตะเลิศหายไปนานกว่าสามเดือนเลยค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายไปพบโผล่อยู่ในโรงเรียนบ้านกระสัง
ในสภาพที่ค่อนข้างจะผอมโซเลยทีเดียว
แล้วก็มีอาการเจ็บขาด้วยนะคะ
ทั้งครูแล้วก็นักเรียนก็เลยเกิดความสงสาร
ก็เลยขอถ่ายชีวิตควายตัวนี้จากสองสามีภรรยาอีกทีนึง

และเป็นผู้ดูแลจนเกิดความรักความผูกพันมาจนถึงปัจจุบันนี้

ใช่ค่ะเจ้าบุญถึงนะคะชะตาชีวิตแหมคล้ายกันเหลือเกิน
มีผู้ใจบุญมาขอถ่ายชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาท
แล้วก็มอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อให้เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคู่ชีวิตกับเจ้าบุญหลาย
ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานก็มีการอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
มีความสุขมากมีลูกเต็มคอกค่ะ
น่ารักจริงเลยอะนี่สองตัวนี้คือควายผู้รอดชีวิตนะคุณเห็นไหม
เขาเป็นเนื้อคู่กันคนจะคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกค่ะ
มาตัดพอซะอย่างนั้นแอบอิจฉาควายหรือยังไง

แต่พูดถึงมันมีความรักที่ดีเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีประสบการณ์ที่คล้ายกันไง
พอเจอหน้ามองตารู้ใจเดินปลีเข้าหากัน
เรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นคนหรือเป็นอะไร
เรามีความรักดีมอบให้กันควายเขามองตากันเขายังรู้เลย